เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่แฟนเพลง

มาพูดถึงคุณบัวดีนะครับ
เพราะว่า ไม่น่าเชื่อจริงว่าจะฝ่าฟันมาได้จนถึงเพลงที่หก

เอาจริงนะคะคนฟังนะทุกคนล่ะที่อยู่ในนี้
ทั้งบ้านด้วยทั้งตื่นเต้นทั้งเกร็ง
คือเราเองเป็นคนลุ้นนี่ก็เกร็งจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าคนร้องที่มายืนอยู่ตรงนี้เขารับแรงต้านทานความกดดันได้ขนาดนี้ได้ยังไง
ตอนร้องนี่นึกถึงอะไรบ้างครับคุณบัว
นึกถึงหน้าแม่

ทุกคนเห็นเลยว่าคุณบัวทำเต็มที่จริง พี่บัว
พร้อมที่จะฟังคำเฉลยหรือยังพี่บัว

เองก็ตื่นเต้นไม่แพ้พี่เลย
เอาใจช่วยพี่ทุกคนที่อยู่ที่นี่คุณป่าเอง

เด็กฝึกงาน ช่างผม ยาม

ถึงจุดนี้พี่บัวทำได้ดีที่สุดแล้ว
เฉลยของพี่ขอให้พี่โชคดีค่ะ เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท คุณบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
หนูใจ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท คุณบัวร้อง

ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน แต่ตอนนี้เราบอกเลยดีเยอะ บอกกัน

รับแล้วนะคะพี่บัวพี่แดง
แสน
ตัวช่วยหมดมาตั้งแต่สองเพลงแรก
และมาถึงหนึ่งแสนบาทได้ด้วย
ด้วยพลังที่น่ามหัศจรรย์ของผู้หญิงตัวเล็ก
ที่ท้องแก่เจ็ดเดือน
ทำได้จริงๆหนึ่งแสน

ร้องบ้านนอกนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์
ดีใจที่สุดในโลกนะ
พี่แดงรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้มีแล้วหนึ่งแสน
ดีใจครับที่เขาทำได้ครับ
ยังว่าล่ะได้มาก็ต้องไปใช้เขาเหมือนเดิม
ก็ไม่เป็นไรดีกว่ามีหนี้คาอยู่

เห็นอะไรบ้างในภาพที่เราเห็นเมียเรายืนอยู่ตรงนี้

ภูมิใจไหมคะพี่แดง ภูมิใจครับ
อะให้หอมทีนึงแล้วเดี๋ยวให้พี่แดงลงไปนั่ง

นั่งกันหน่อยนั่งกันหน่อยค่ะพี่บัวมา

และก็มาถึงเพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาทเป็นเพลงเป้าหมายของนักสู้ชีวิตของเราในวันนี้
ถ้าทุกท่านพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่เจ็ด

เป็นเพลงที่มีฟิลลิ่งสบายที่เปิดมาในช่วงสภาวะที่อึดอัดใจกับเงินที่มีมูลค่าสองแสนบาท
ทั้งเป็นเพลงที่ฟังแล้วเหมือนจะคว้ามาได้ง่ายสองแสน
แต่แหมมาอยู่ในช่วงนี้
ครั้งนี้คือเป้าหมายพี่บัว
ครั้งนี้จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล
ถ้าหยุด หนึ่งแสนบาทเป็นของคุณบัว
ถ้าเล่นต่อ มีโอกาส สองแสนบาท แล้วก็ได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ในชีวิตนี้เลย
แต่ถ้าพลาด หนึ่งแสนบาท ออกครึ่งหนึ่งเหลือ ห้าหมื่น บาทแล้วจบการแข่งขัน

ครับ คุณบัวจะสู้หรือจะหยุด
สู้

ไปต่อไม่ได้แล้วหยุดจ้ะ

หยุด หยุดครับ

ถ้าเราหวั่นใจเนี่ยก็อย่าไปทำทำ

นี่คือสิ่งที่สบายใจแล้วก็ดีที่สุดวันนี้

ดีทุกครั้งและดีจริง

คุณบัวนักสู้ชีวิตของเรา

เอาไปทำอะไรกันบ้างไหนมาบอกกันหน่อยสิ

ไปเช็คดูก่อนเลยว่าเหลืออยู่เท่าไหร่

แล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายตอนช่วงคุณบัวต้องพักพักผ่อน
ต้องนอนอย่างน้อยก็ต้องเป็นเดือนนะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บัวด้วยนะคะ
ที่มามาแล้วก็มาสร้างกำลังใจให้พวกเรา

โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่กำลังจะอ่อนแอ
ท้องห่างไกลจากแฟน
หรือบางคนในยุคนี้บางทีท้องโดยที่ไม่มีแฟนก็มี
เพราะฉะนั้นดูแล้วจงเก็บเอาไปปรับใช้กับชีวิตของเรา

ก่อนอื่นขอขอบคุณ

แล้วก็ ไทยรัฐทีวีค่ะที่ให้โอกาส
คนท้อง ที่ได้มาสู้
ได้ยกภูเขาออกจากอกบ้าง
ดูแลดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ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

แล้วก็ลูกชายสมองไม่ดีผมก็พิการขาครับ
มอเตอร์ไซค์ล่มจะทำงานหนักไม่ได้
ผมมีเงินเก้าพันบาทเป็นก้อนสุดท้ายครับ
ผมลงทุนเต็มที่คือเอามาทำโรงเห็ดหักค่า

แล้วก็อยากฝึกให้ลูกชายที่ว่าความจำไม่ดีเนี่ยครับ
เขาก็จะได้ทำเลี้ยงตนเองได้ครับ
ถึงครอบครัวผมไม่มีคนผสมประกอบ
แต่ก็เราสามคนก็พร้อมที่จะสู้ต่อไป